จัดงานรำลึกครบรอบสามสิบปี

งานนี้ชื่องานดีมากเลยนะคะ
จัดขึ้นที่วัดทัพกระดานอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ

สาธุชนคนที่ชื่นชอบแม่พึ่งมากันมากมายค่ะ

รวมถึงมาร่วมบรรยากาศมาฟังนักร้องนักศิลปินเขาร้องเพลง

ให้คนที่มาร่วมงานได้ดูกันด้วย
เอาใครดูแล้วจะไปเสี่ยงโชคก็ตามอัธยาศัยนะ
นอกจากนี้บรรดาแฟนเนี่ยก็มาเหมือนกันมาเสี่ยงเองบ้างเหมือนกันนะคะ
บางทีก็มาขอดูจากศิลปินตลกเนี่ย

ค่ะอย่างคุณสอนสวรรค์พรเสือดาว
นักร้องสาวรุ่นใหญ่ที่มาขับร้องเพลงในงานนี้ก็คือเพลงแฟนพุ่มพวง

คือถ้าจะให้สาธยายอ่านชื่อศิลปินดิฉันว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่หมด

แต่ก็ยังมีอีกคนนึงที่อยากจะเล่าให้ฟังคือ
นักร้องรุ่นจิ๋วอย่างเด็กหญิงธันดาสิริวรทิพย์
นี่ฟังเพลงฟังเพลงน้องเขาร้องเพลงเงินน่ะมีไหม

เพลงเดียวกับน้องใบตองเลยเป็นเพลงดังถูกไหมคะคุณต้องฟังเลยนะคะ
และยังมีศิลปินตลกศิลปินนักร้องอีกมากมายมาสร้างเสียงหัวเราะ
สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่มาร่วมงานรำลึกสามสิบปีพุ่มพวงดวงจันทร์
ให้ได้มีความสุขกลับไปนะคะทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนเป็นการทำบุญ
แล้วก็แสดงความรักต่อแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
บรรยากาศคืนแรกผ่านไปไปดูบรรยากาศคืนที่สองดีกว่านี่ก็สนุกสนานไม่แพ้กันนะคะ
มีนักร้องศิลปินลูกทุ่งชื่อดังมาร่วมสลับหมุนเวียนขับร้องบทเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ
บจะทำงงทำงานไม่ได้อะเนื่องจากว่าแม่พึ่งพุ่มพวงเป็นไอดอลเป็นไอดอลเป็นคนที่มีความสามารถ
จริงดิฉันเชื่อว่าแม่พึ่งเป็นไอดอลของนักร้องหลายคนในประเทศไทย
แล้วก็เวลามีการจัดงานรำลึกแบบนี้เธอมักจะอยากมาร่วมงานเสมอ
ปีนี้พี่ส้มบอกว่ามาเลยตัดสินใจมากราบไหว้แม่พึ่ง
และสิ่งสำคัญที่ไม่พลาดก็คือ
ไปเขย่าเซียมซีกันจ้า

อันเดียวอะหยิบมาอันเดียวแต่มันมีสามเลขงงมากเลย
เลขหกเขาก็ต้องมีขีดใช่ไหมเขาก็ไม่มีขีดข้างล่าง
แล้วก็มันเป็นหกก็ได้เป็นเก้าก็ได้แล้วข้างหลังเป็น
เราก็งงอ้าวเซียมซีทำไมหนึ่งอันมันมีสามเลข
เราก็บอกโอเคเขาจัดสรรให้เราแล้วล่ะ

รักน้อยแต่รักนาน

เราจะไม่พูดถึงตัวพ่อแห่งวงการเสี่ยงโชค
อย่างพี่มนต์สิทธิ์ก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณ

หุ่นสิบสามอยู่ภายในหุบเขาธรรมเทียม

ซึ่งทางครอบครัวแล้วก็พี่น้องร่วมสร้าง
เพื่อเป็นอนุสรตรงนี้คือหุ่นใหม่ด้วยนะคะ
พอมาถึงก็อธิษฐานต่อหน้าหุ่นแม่พึ่งก่อน
และหลังจากนั้นพี่มนต์สิทธิ์ก็ทำการ
เขย่าเขย่า เสี่ยง เซียมซีส่วนจะได้อะไรยังไง มันเป็น สถาน ที่
ไปดูด้วยตาของคุณผู้ชมเลยจ้า เจ็ดกับสอง

ตกใจอยู่นะชอบอยู่นะเลขนี้
เลขอะไรครับบอกได้ไหม เลขเลขเจ็ดสอง

ตรงใจอยู่นะแต่ผมชอบเจ็ดสองสองเจ็ดน่ะ
เออก็แล้วแต่มิตรรักแฟนเพลงโปรดใช้วิจารณญาณในการชม
แล้วนอกจากนี้มีเลขในดวงใจอีกไหมครับ

บอกบอกแฟนเพลงได้ไหมครับ อ่าห้าสามหก

เอาจริงนะแต่ละคนไปเสี่ยง

แต่บังเอิญมีคนที่เหมือนกันอยู่ไม่กี่คน

เพราะว่าเดี๋ยวก็รู้กันจริงเพราะว่าดูกันมาเยอะแล้ว
อันไหนเหมือนกันบ้างแต่คนที่ไม่เหมือนก็มีเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมัน
และยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ
ส่วนบรรยากาศอื่นทั่ววัดทัพกระดานบอกเลยว่าคึกคักตลอดทั้งวันตั้งแต่เช้าจะหลดค่ำเลย
ก็จะมีบรรดามิตรรักแฟนเพลงรวมไปถึงบรรดานักเสี่ยงโชค
เขาทยอยเดินทางมาอยากจะมากราบแม่พึ่งพุ่มพวงด้วยนะคะ
แล้วก็อยากให้แบบว่าวันนี้กิจกรรมแบบนี้จัดต่อเนื่องไปทุกปีทุกปี
จะได้เป็นการรำลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งของเรา
แต่สิ่งที่นักเสี่ยงโชคให้ความสนใจมากก็คือ
เลขครบรอบปีการจักรไปของแม่พึ่ง
ซึ่งที่ทัพกระดานวัดทัพกระดาน

น้องใบตองเลขที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยใช่ไหมตรงจอนั้นใช่ไหมคะ

เป่าตังค์ก็หมดแล้วใช่ไหมที่กดเอาในแอปพลิเคชัน
หมดนั้นแล้ว โอ้ โอ้
แล้วรู้สึกเสีย
ความรู้สึก ไม่ได้สี

เสียความรู้สึกและเสียอารมณ์จริง